เรื่องของขโมยขโจรเนี่ยเราก็มีให้ได้พูดถึงกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
คือมันมีเรื่องหนึ่งต้องฝากเตือนกันเอาไว้
เพราะว่าในช่วงที่โรคโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยหลายคนเนี่ย
ก็ทิ้งบ้านที่เช่าอยู่ที่เอาไว้ทำมาหากินเนี่ยนะครับ
กลับไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิด ทีเนี้ยมีสาวอยู่คนหนึ่งเขาก็กลับไปยังบ้านเกิด ใช่
เพราะว่าช่วงของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยมันทำให้เธอมันไม่สามารถจะทำงานได้เหมือนเดิมนะ
แต่พอสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นพอกลับมาที่บ้านหลังเดิมที่เช่าเอาไว้
จะมากลับมาทำงานที่จังหวัดอ่างทองโอ้โหเจอโจรงัดบ้านไปซะแล้วครับ
เล่ากันให้ฟังแบบนี้นะครับทางด้านสพเมืองอ่างทองครับ
เขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุลักษัพที่บ้านเช่าเลขที่หกสิบเจ็ดตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ไปเจอเจ้าของบ้านนะครับก็คือคุณพัชราพรมูลสาคร
เธอเล่าให้ฟังว่าช่วงที่โรคโควิดระบาดเนี่ยก็ได้พาลูกๆย้ายกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็อยู่ที่นั่นประมาณสักหนึ่งเดือน
พอกลับมาที่อ่างทองเท่านั้นแหละโอ้โหเจอประตูเปิดอยู่อะ
ก็เราเราล็อกเอาไว้แล้วนี่นะทำไมกลับมามันมีร่องรอยของการงัดแงะแบบนี้
แล้วตกใจเข้าไปในบ้านโอ้โหข้าวของถูกหรือคนกระจัดกระจายเลยล่ะครับ
แบบนี้เจอขโมยอย่างแน่นอนงั้นถามหน่อยอะไรหายไปบ้างล่ะครับเนี่ย
ทีวีพระเครื่องงาช้างแล้วก็เศษเหรียญต่างๆ
ผิดสังเกตตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมเครื่องเสียงแม่มันมีสามชั้นมันเหลือชั้นเดียว อืม
เราก็เลยเดินไปดูทีวีในห้องอะไปแล้วแสดงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขโมยงัด โอ้นี่ไง
ทิ้งบ้านเอาไว้หนึ่งเดือน กลับมาอีกทีนะครับอืม
เป็นบ้านเช่าอะนะ โดนขโมยงัดแบบนี้
คุณพัชราพรก็คาดว่าไอ้หัวขโมยเนี่ยมันน่าจะมาทางหน้าต่างนะ
เพราะว่าที่บริเวณหน้าต่างที่ติดเหล็กดัดนั้นก็มีร่องรอยของการถูกงัดแงะ
แล้วก็เหล็กดัดเนี่ยถูกง้างออกด้วย
ส่วนบานเกล็ดที่กระจกก็มีร่องรอยถูกถอดออก
เฮ้ยอะไรมันมันโดนงัดหลายที่หลายจุดขนาดนี้
เห็นแบบนี้แล้วเอาล่ะมันต้องเป็นจุดที่
ขโมยขโจรเนี่ยมันงัดแงะเข้ามาอย่างแน่นอน
ก็แจ้งไปทางตำรวจแล้วนะครับทางสพเมืองอ่างทอง
เขาก็รับเรื่องไว้แล้วก็เตรียมที่จะติดตามตัวคนร้ายนะครับ

ตอนนี้เธอบอกว่าก็จะนำกลับบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์ไว้ก่อน
เพื่อความสบายใจนะครับ